ที่ความสวยดีกว่าของโบเมลดาค่ะ
บอกเลยคนนี้ไม่เคยทำให้นักข่าวผิดหวัง
เมื่อวานนี้สร้างตำนานบทใหม่จ้ะ
ใช้ความสวยทำงานหลังกล้องได้เปลืองมากได้หนักมาก

ความสวยตัวเองเรื่องแรกไปก่อนละกันไปทริปเมืองปูซานกับหวานใจอเล็กธิรเดช
โบบอกโอ้โหฉ่ำมากแม่
ฉ่ำในที่นี้คือฝนตกตลอดทั้งทริปเลยจ้ะ

ลงมาแบบช่าแบบนี้เลย
แต่เธอบอกว่าเรื่องรูปเรื่องคอนเทนต์ไม่ต้องห่วงจ้ะสวยแน่นอน
ลับคือโบบอกว่าเวลาไปเที่ยวด้วยนะ
ก็คือเที่ยวแล้วด้วยเนี่ยต้องถ่ายรูปให้คิดไว้ก่อนเลยว่า

สวยเพราะอะไรสวยเพราะว่ามีเราในภาพไง
ไม่ว่าจะถ่ายที่ไหนก็ตามมีเราในภาพเมื่อไหร่เฮ้ยสวยหมด
นี่คุณผู้ชมค่ะอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีความมั่นใจในตัวเอง
และล่าสุดเนี่ยเป็นไวรัลมากเลยกับรูปพาสปอร์ตที่เธอไปทำ
ล่าสุดขึ้นแท่นนางเอกที่รูปพาสปอร์ตสวยมาก

โบบอกว่าเคล็ดลับแบบไม่กักนะคะ
อนพี่เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปสักสองรอบ
พอสวยได้อย่างใจก็อวดไปสามบ้านแปดบ้านไปเลยจ้ะ

เขาเล่าถึงเหตุการณ์ใช้ความสวยทำงานกันหน่อยค่ะ

เราต้องขอเพราะว่าลูกมันจะอยู่กับเราอีกสิบปี

โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เราแบบปล่อยผมพี่ผมยังเดิดอยู่ไหมคะอะไรอย่างนี้ผมแบบ

มันถ่ายใหม่ได้มันไม่ใช่เรื่องยาก

เอาล่ะขอบคุณมากเลย

ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน

เข้าใจ ไม่ได้ผิดที่เจ้าหน้าที่แล้วล่ะผิดที่เรานี่แหละนะ โอเค

อกจากความสวยของชีโบแล้วนะคะ
งานเมื่อวานค่ะนี่นะคะมีน้องด้วย
น้องดิวจิรวัตรน้องภูวิทย์น้องตูน้องต้นตะวัน

คนนี้ดัง มาก พระรองจากซีรีส์ดัง

ฉันรู้นะเชอรี่เธอเป็นแฟนคลับเขาอยู่ เออ อ๋อ นะอืม

เมื่อวานถือว่าคุ้มนะ
มีดาราดังเนี่ยมาเยี่ยมประเทศเราเยอะเลย ใช่ค่ะ
ทั้งนั้นเลยนะภูวินภูวินนะจ๊ะ